กลับมาดูความดราม่าที่จริงไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ
สำหรับสาวกระแตสุภักษรตอนนี้หลายคนรู้อยู่แล้วว่า
เธอกำลังตั้งท้องให้กับน้องเจ้าขาอยู่นั่นเองนะคะ
ท้องหกเดือนแล้วความสวยความเป๊ะความปัง

เธอก็ยังคงใส่ส้นสูงอยู่นั่นเองนะคะ
ตอนนี้ในท้องมีลูกชายนะ
ลูกชายอยู่พอดีเลยคนแรกเป็นลูกสาวคนนี้ก็เป็นลูกชายนะคะ
เธอบอกว่ามีกระแสคอมเมนต์อยู่เหมือนกันนะคะ
ว่ามีความดราม่าเรื่องใส่รองเท้าส้นสูงอะไรอย่างนี้
เหมือนคุณแม่คนดังรายก่อนนะคะ
กระแตบอกเลยว่าจริงแล้วในชีวิตปกติ

พอออกงานเสร็จปุ๊บเธอก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะเลย
อีกทั้งตอนนี้ตั้งท้องหกเดือนแล้ว
เป็นช่วงที่ไม่ต้องระมัดระวังมาก

ก็ให้แฟนเข้าใจด้วยว่าเธอก็ดูแลตัวเองดีเหมือนกันค่ะ
หิ้วรองเท้าแตะมาค่ะตรงเมื่อกี้ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนมาเข้างานนิดนึง

ใส่ไม่ไหวค่ะใส่ไม่ไหว
แต่ว่าดูชุดวันนี้แล้วก็ยังไงก็ต้องใส่รองเท้าแบบส้นสูงนิดนึง

เวลาเราทำงานเราก็เวลาเราทำงานเราก็ต้องขอสวยนิดนึงค่ะ
แล้วก็เราไม่ได้อยู่ในช่วงที่อันตรายก็คือ
ช่วงที่หนึ่งเดือนถึงสามเดือนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะหกเดือนแล้วค่ะ

ค่ะเพราะจริงคือตัวกระตายเองกระตายก็ท้องสองแล้ว

ตอนเจ้าขาเราเวลาเราทำงานเราก็ใส่ส้นสูง
แต่เวลาคือเราไม่สามารถที่จะเดินแบบอยู่ในห้างเป็นชั่วโมงอะไรไม่ใช่
แต่ว่าใส่เข้างานแล้วก็มาถอดตรงหน้างานอะไรอย่างนี้

ถ้าให้เขย่งส้นสูงตลอดงานคงไม่ไหว

ส้นสูงเนี่ยส้นแบบมันก็เล็ก

แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าไปออกงานแบบนี้เนี่ย
ใส่รองเท้าแตะก็เกรงว่าจะไม่เหมาะสมนะคุณผู้ชม

ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาได้ดีอยู่เหมือนกันนะคะ
พกรองเท้าแตะติดตัวไปด้วยนะคะ
ชาวเน็ตก็สบายใจกันได้นะคะ